บอกว่ามีประเด็นเรื่องไทยลีกสามคือสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขามีการประชุมกัน
เกี่ยวกับมาตรการเกี่ยวกับกฎต่างของไทยลีกสามแล้วเขาบอกว่ามติของที่ประชุมเนี่ย
ทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลอื่นทีมฟุตบอลสโมสรอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าเป็นกังวลใจมันมีประเด็นเรื่องอะไรเกิดขึ้นพี่เจ
คือเรื่องนี้นะครับมันก็มีการพูดคุยกันก่อนที่จะเข้าประชุมกัน
ตอนนี้เป็นการประชุมอยู่ในวาระที่เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
แต่ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จกี่โมงนะครับแต่ที่แน่เลย
ก่อนจะเข้าห้องประชุมมันมีประเด็นเรื่องหนึ่งคือว่าสมาคมอาจจะเปิดโอกาสให้หลายสโมสรสามารถพักทีมได้โดยที่ไม่ต้องตกชั้นไปเริ่มตั้งแต่
กังวลเพราะว่าอะไรล่าสุดเนี่ยนะครับนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลประธานสโมสรเมืองเลยยูไนเต็ด
ก็แสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหลายทีมสามารถพักทีมได้
ก็จะมีหลายสโมสรที่คิดว่าถ้าเกิดตัวเองไม่พร้อมในปีนี้ก็สามารถพักทีมแล้วไปรอส่งแข่งในปีหน้า
คราวนี้ทีมมันก็จะเหลือน้อยจะเหลือแต่ทีมใหญ่ซึ่งทีมใหญ่หลายทีมเนี่ย
เขาคงไม่ได้พักทีมเพราะว่าเขาเสริมทัพนักเตะมาแล้วแต่ในกรณีถ้าเกิดว่าทีมเล็ก ลดทีมหมดแล้วเนี่ยนะครับ
บางหลีกมันอาจจะแข่งไม่ได้เพราะทีมมันเหลือน้อยเกินไปมันก็อาจจะเลวร้ายถึงขั้นจัดการแข่งขันไม่ได้เลย
แล้วก็จะมีนักเตะหลายคนพนักงานหลายคนนั้นต้องตกงานครับ
ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยหลายทีมก็จะหยุดไปเลยแล้วรอเล่นฤดูการหน้าอย่างนี้ลีกก็ไปไม่ได้
ถ้าลีกมีทีมเล่นอยู่ห้าหกทีมอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ลีกที่จะทำให้ เกิดความสนุกสนาน
ถ้าทีสามไม่มีผมเหลือแต่ทีหนึ่งทีสอง
ผมคิดว่าคนที่เกี่ยวข้องกับวงการกีฬาในทีสามตกงาน เยอะนะแล้วก็เสียหายเยอะครับ
เพราะว่าด้วยเรื่องของระเบียบครับในการจัดการต่างๆที่จังหวัดระยองวันเสาร์ในชลบุรีได้เดินทางไปแข่งขันอุ่นเครื่อง
ตามมาตรการของทางสบคมันมีขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะแยะนะครับซึ่งเป็นภาระหนักเหมือนกัน
สำหรับฝ่ายจัดแล้วก็เจ้าภาพทั้งสามจังหวัดที่จะเดินทางไปแข่งก็เลยขอยกเลิกโปรแกรม
แล้วก็แฟนบอลทุกคนที่รอการเดินทางไปของชนบุรี
และถ้าเกิดว่าสบคแล้วก็รัฐบาลนั้น
อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมเกมได้
ก็ยินดีจะจัดโปรแกรมนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ